คุณผู้ชมฮะเราติดตามอาการของผู้ว่าวีรศักดิ
ผู้ว่าสมุทรสาครมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ

เพราะว่าผู้ว่าติดเชื้อโควิดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช ยี่สิบเก้า ธันวาคม

มีการเปิดภาพของผู้ว่าสมุทรสาคร
ขณะที่ได้รับการรักษา
นี่คุณผู้ชมฮะเป็นภาพแรกเลยนะ

หลังจากที่เราก็ลุ้นเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้ว่านะครับ
โดยคุณหมอนิธิพัฒน์เจียนสกุลขออภัยเจียนกุลนะครับ
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวรรณโรค
ภาควิชาอายุราศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
นี่โพสต์ยาวเลยนะคุณหมอโพสต์มาเกี่ยวกับอาการ
ของนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็เปิดภาพแรกของผู้ว่าสมุทรสาคร
ที่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช
โดยข้อความผมย่อให้ฟัง
บอกว่าคุณหมอได้เข้าเยี่ยมพ่อเมืองสมุทรสาคร

แต่มันต่างกับครั้งก่อน
เพราะว่าครั้งนี้แต่งตัวป้องกันลดระดับลง
เพราะว่าท่านผู้ว่าเองตรวจไม่พบเชื้อโควิดในปอดแล้ว

ให้ลูกสาวคนโตของท่านได้มองเห็นพ่อผ่านกระจก
ผู้ว่านอนนิ่งโดยใช้เครื่องช่วยหายใจและรักษาด้วยยานะครับ
แต่ว่าผู้ว่าก็รับฟังการสนทนาเพียงฝ่ายเดียว
เช่นครั้งก่อนก็คือรับฟังคุณหมอนะฮะ
เริ่มต้นจากที่คุณหมอทักทายกัน
หลังจากห่างหายไปหลายวันไม่ได้มาเจอเลย
และหมอก็เล่าเรื่องของภรรยาแล้วก็ลูกสาวของผู้ว่า

และข้อห่วงใยที่สมาชิกครอบครัวทั้งห้า
ฝากมาถึงผู้ว่าสมุทรสาคร
ถูกต้องค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็มีการแจ้งความคืบหน้าด้วยคุณ
เรื่องผลการตรวจรักษารวมถึงแผนการดูแลต่อไป
ทีนี้เรื่องปิดท้ายเนี่ยคุณผู้ชม
ปิดท้ายเรื่องความคืบหน้าของโรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสาคร
แห่งที่ผู้ว่าอยากให้มีการจัดตั้งให้แล้วเสร็จนะฮะ
คุณจำได้ไหมคือท่านผู้ว่าเป็นห่วงมากตั้งแต่ก่อนป่วยด้วยซ้ำ
แล้วตอนนี้ที่แจ้งความคืบหน้ากับท่านผู้ว่าว่าตอนนี้ขึ้นรูปได้ประมาณ สองพัน เตียงแล้ว
ใช้งานไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย เตียง แล้วก็จะจัดสร้างจนครบ สามพันหกร้อย เตียง
จะได้พอกับผู้ป่วยที่โอ้โหตอนนี้นี่เป็นหลักร้อยหลายร้อยด้วย
เกือบแตะหลักพันแล้วต่อวันเนี่ยนะคะ
ซึ่งตัวเลขที่มันสูงเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการตรวจเชิงรุกกลุ่มแรงงานต่างด้าว
แล้วช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะ
คลื่นสมองที่มันมีเครื่องติดตามคลื่นสมองอยู่มันเปลี่ยนไปจากเดิม
อันนี้คุณหมอบอกนะเห็นคลื่นสมองที่เปลี่ยนไปจากเดิม
รวมถึงเห็นน้ำตา น้ำตาที่เอ่อล้นที่หัวตาของผู้ว่าสองข้างอะค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปผู้ว่าสมุทรสาครติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบแปด ธันวาคม
รับการรักษาที่โรงพยาบาลสิริราช ยี่สิบเก้า ธันวาคม
วันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคมก็จะครบ สอง เดือนแล้ว
ขออภัยจะครบเดือนแล้วอีกสองวันนะฮะ
ก็เป็นภาพแรกที่มีการเปิดเผยถึงอาการของผู้ว่าสมุทรสาครนะ ใช่ค่ะ
ส่งกำลังใจนะคะให้ท่านหายป่วยแล้วก็กลับมามาทำงานเร็วนะคะ